แต่เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าขอพาไปดูอาชีพที่สร้างรายได้ดีหน่อย
นี่ที่จังหวัดศรีสะเกดจะพาไปดูธุรกิจใต้ดินทำเงินได้ดีด้วย

ดินแต่ไม่ได้ผิดกฎหมายอะคุณไปดู

ถูกตามนั้นแหละน้องใบตอ
นั้นแหละค่ะแล้วเขาบอกว่าธุรกิจนี้ทำเงินได้ดีด้วยนะ
นี่ไงไปเดินทางไปที่นี่บ้านเลขที่สองสี่สองทับเจ็ด
ชุมชนโนนสำรานนะคะอยู่ตำบลย่าปล่องอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
เขารับซื้อไส้เดือนแล้วนำไปแปรรูปส่งขายต่างประเทศนะจ๊ะ

พบกับคุณสมศักดิ์ศรีดาทองอายุสี่สิบสามปีเจ้าของบ้าน
เขานำไส้เดือนที่ชาวบ้านเอามาขายค่ะ
เอาไปชั่งก่อนขึ้นตาชั่งแล้วก็ชั่งน้ำหนักก่อนขึ้นชก
ชั่งน้ำหนักก่อนวัดอยู่ก่อน
ว่าราคาขายเท่าไหร่ราคารับซื้อกันเป็นยังไงใช่ไหม
คุณสมศักดิ์เนี่ยนะเจ้าของเนี่ยนะเขาบอกว่าเริ่มทำธุรกิจนี้เป็นเวลาหนึ่งปีแล้ว
เท่านิ้วก้อยอะ คุณดูดิ อวบมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าตัวใหญ่แบบนี้นะลำตัวเนี่ยเท่านิ้วก้อยอย่างเงี้ยนะ ดูดินิ้วก้อยจริงๆ
คือใหญ่จากนี้ขึ้นไปนะราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า บาท
แล้วจับมาแบอย่างนี้นะ
ก็เขาแปรรูปไงเขาจะเอาไปส่งขายให้กับโรงงานแปรรูปอีกทีนึง
ซึ่งถ้าผ่านการตากแห้งแล้วคุณอย่าดูถูกนะคะ
ทำไมคะราคาจากกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า บาทจะขึ้นเป็นกิโลกรัมละ ยังไง

ร้อยบาทค่ะโอ้โหเพิ่มขึ้นไม่รู้กี่ร้อยเท่า
คือไม่รู้จะวัดเป็นจำนวนกี่เท่าดี

คุณจารันคนดีอายุสามสิบสองปีเนี่ยคนนี้เขาบอกว่าเขามีอาชีพทำนา
แล้วก็ทำสวนแล้วก็ปลูกหอมแดงเนาะ
หลังจากทราบว่าอุ๊ยเขามีการรับซื้อไส้เดือน
ไม่แล้วไม่ไม่ทำนาแล้ว
ไปล่าจับไส้เดือนใส่กระสอบปุ๋ยเลยดีกว่า
ช่วงว่างเว้นจากการทำนานนั่นแหละนะคะ

วันหนึ่งเจ็ดสิบถึงร้อยกิโลกรัมเลยนะคะ
สร้างรายได้ต่อวันให้เขาเนี่ย หนึ่งพันถึงสองพัน บาท
หรือต่อเดือนก็คือ สามถึงหกหมื่น บาท

ใครสนใจอยากจะนำมาขายหรือรับซื้อนะคะ
ก็สอบถามได้หมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นเอาไว้ให้นี้เลยนะจ๊ะ
เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เป็นอาชีพใต้ดิน
แต่ไม่ได้ผิดกฎหมายแล้วทานรายได้ได้ดี

แล้วใต้ดินที่นี่เขาบอกว่ารับซื้อไม่อั้นนะ

แต่ที่อื่นอาจจะอั้นอะไรก็เราไม่รู้หรอก

ปริมาณจำกัดไม่จำกัดจำนวน
เออแต่ถ้ามันถ้ามันอั้นราคามันก็
มันก็จะแพงขึ้นลงไงไส้เดือน พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเขาจะเข้าใจไม่ไม่ถูก